ไปดูต่อกันที่หนุ่มแบงค์อาทิตย์กันหน่อยค่ะ

แต่บอกเลยว่าเรื่องงงเรื่องงานเขาก็ไปได้ดี

ก่อนหน้านี้โดนกระแสเหมือนกันในเรื่องของโควิด
เรื่องธุรกิจเนี่ยก็ต้องมีล้มลุกคลุกคลานกันไปบ้าง
จากร้านซูชิที่ขายดีต้องเปลี่ยนมาเป็นขายซุกี้แทนค่ะ
ติดปัญหาเรื่องวัตถุดิบที่เป็นของสดราคาแพงแถมขายยาก
แต่พอปรับเปลี่ยนมาเป็นซุปกงซุกี้ก็ขายดีเหมือนเดิมแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องความรักกับแฟนสาวน้องสกุลกัญญาพักค่ะ

ฝ่ายหญิงเนี่ยเขาสวยหุ่นดีเป็นเจ้าแม่ติ๊กต๊อกเลยนะจ๊ะ
แต่ว่าแบงค์ก็ยืนยันมั่นใจไม่หึงไม่ห่วงไม่ต้องจัดการอะไรทั้งนั้น
เพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้ใจกันดีค่ะ
เฉยไม่ไม่จำเป็นต้องจัดการคือด้วยตัวน้องเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วอะมันก็ไม่แปลกที่จะมีผู้ชายอยากจะมาจีบ อืมก็ มันก็ไม่แปลก ค่ะ ก็มีคน
โดนเตะก้านคอจริงคำห่วงมันก็ห่วงทั้งด้วยกันทั้งคู่จะถามว่าค่อนข้างหึงไหมไม่เพราะต่างคนต่างรู้ว่าเราสองคน
ก็ไม่วอกแวกอยู่แล้วครับ ที่ปิดไปนั่นก็คือ ร้านอาหารครับร้านอาหาร
ครับ โควิดตรงๆเลยใช่ไหม โควิดครับผม
คือเรียกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบดีกว่า
เพราะเปลี่ยนจาก ซูชิเป็นซุกี้ครับผม
เพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างช่วงโควิดไป
เพราะมันคืออาหารสดเราไม่สามารถเก็บอาหารสดขนาดนั้นได้
ก็ที่ปักเลนเหมือนเดิมครับผมกับคุณหนึ่งเหมือนเดิมครับ เอาจริงนะคุณผู้ชม
ถ้าบอกว่าน้องกุลเนี่ยเป็นสาวเสน่ห์แรงหนุ่มแบงค์อาทิตย์ก็เป็นหนุ่มหล่อเสน่ห์แรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างฝ่ายก็ต้องเชื่อใจกันและกันนะคะ ใช่แล้วค่ะ